ช่วงนี้เราจะพาไปดูความโชคร้ายของแท็กซี่ไทยคนหนึ่งนะครับ
เขารับผู้โดยสารหญิงชาวต่างชาติที่เป็นชาวจีนมานะครับ
มาในย่านที่รถติดทีเดียวถนนอโศกนะฮะ
แต่ว่าผู้โดยสารหญิงคนนี้เกิดอาการปวดท้องหนักนะครับ
แต่ว่าไม่สามารถที่จะแวะเข้าไปในปั๊มน้ำมัน

ที่สุดแล้วนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนทนไม่ไหว
ก็เลยปล่อยอุจจาระออกมาที่หลังรถแท็กซี่คันนี้นะครับ
ก่อนที่จะจากไปพร้อมกับการทิ้งค่าโดยสารไว้ให้หนึ่งร้อยบาท

ไม่รู้พูดยังไงขี้อะ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วนะ คือแต่คือตอนนี้มันน่าจะดี

เข้าไปห้องนั้น อุจจาระอยู่ไหนครับ เอาตรงนั้นเหรอผม นี่ครับตรงนี้ครับ
มันซึมเข้าหมดเลย นี่เหรอ ร่องเนี่ยหมดเลย คุณถ่ายรูปมาถ่ายรูปไปเลย มันซึมผมต้องมานั่งเช็ด ครับ

นายธนมงคลตรีเลิศกุล
พาทีมข่าวไปดูสภาพรถแท็กซี่พาหนะคู่ชีพ
ที่ใช้ทำมาหากินทุกวี่วัน
เช็ดล้างทำความสะอาดและจอดตากแดดมาแล้วสองวัน
เพื่อไล่กลิ่นอุจจาระของผู้โดยสารหญิงชาวจีน
ปลดทุกข์ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
ก่อนจากไปอย่างไร้ความรับผิดชอบ
โดยที่เขาก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้กับตัวเอง

เช็ดเช็ดจนหมดไปเป็นเป็นเป็นม้วนอะ หลายม้วนอะ
เช็ดอยู่อย่างนั้นทั้งข้างล่างข้างบน
แล้วผมต้องเช็ดจนแบบผมรู้สึก

แต่มาเจอแบบนี้ผมรับไม่ได้ว่ะ
คนขับแท็กซี่เปิดใจเล่าประสบการณ์ชอกช้ำระคนด้วยความโมโห
ว่าหลังรับผู้โดยสารหญิงต่างชาติแต่งตัวดีจากบริเวณแยกอโศก
เพื่อไปส่งที่ซอยนาทองรัชดาพิเศษเจ็ด
ระหว่างทางผู้โดยสารบอกว่าต้องการเข้าห้องน้ำ
เขาก็พยายามหาปั๊มน้ำมันเพื่อให้หญิงคนดังกล่าวลงไปปลดทุกข์
แต่โชคไม่เข้าข้างมีกลวยยางตั้งขวางจึงไม่สามารถกลับรถได้
ในที่สุดเบาะนั่งด้านหลังของผู้โดยสาร
ก็มีของเหลวส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งออกมา
และที่แย่ไปกว่านั้นคือผู้โดยสารหญิงยินดีที่จะจ่ายแค่ค่าโดยสาร หนึ่งร้อย บาท
พร้อมปัดความรับผิดชอบค่าล้างทำความสะอาดแล้วจากไปอย่างหน้าตาเฉย
ข้อยุติ แต่ตำรวจพลิกตำรา

คุมได้ คนขับแท็กซี่จึงได้แต่ทำใจรับสภาพ
พร้อมบอกว่าเป็นประสบการณ์เลวร้ายที่สุด
นับตั้งแต่ประกอบอาชีพนี้มา สิบสี่ ปี
และก็หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยอีก
ในการออกรับผู้โดยสารครั้งต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน